ล่าไม่ยั้ง

บัดข่าว

คุณผู้ชมครับอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ
ประเด็นต่างของข่าวที่เราจะเล่าในวันนี้ครับ

คุณลุงอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นเพื่อนบ้าน
โอ้โหตอนนี้คุณลุงอาการหนักเลยค่ะ
แล้วมีคลิปด้วยนะหลายคลิปด้วยเอาให้ดูเลยค่ะ
คุณนอนไว้ก่อน
คุณนอนไปก่อน ผู้หญิงก็เตะคนแก่ก็เตะอีกอย่าง

ได้ได้

โอ้โหคุณทำไปได้ยังไงอะครับ

เนี่ย เดินมาอย่างนี้

แล้วชัดเจนเตะครับ
ซ้ำเข้าที่ใต้คางของคุณลุง

และหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาชื่อบอยนะคะ

ภรรยาและลูกสาวของคุณลุงเนี่ยเดินมานะ
เดินออกมาจากบ้านพยายามจะเข้ามาช่วย
แล้วก็ชี้ให้ในบอยดูด้วยนะนู้น

ก่อนที่หนุ่มสวมเสื้อขาวที่ชื่อว่าในบอยเนี่ย
นั่นแหละครับยังมีภาพอีกมุมนะ

ไปนอนเนี่ยถ่ายเอาไว้อยู่ด้านบนของบ้าน

มาถ่ายเลยล่ะครับเป็นภาพช่วงที่

ลบลงไปแล้วล่ะครับส่วนชายคนก่อเหตุเดินกลับบ้านไป
อย่างไม่สะทกสถานแล้วก็หายไปเลยครับ
คลิปนี้โด่งดังมากในโลกโซเชียลวันสองวันมาเนี้ยค่ะอืม
คือลูกสาวของคุณตาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้กระทั่งมีเพจดังเขาเพจ
แชร์ต่อเนื่องไงเขาบอกว่ารับไม่ได้นะ
พฤติกรรมแบบนี้นะครับทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถาม
นางสาวไพรินสมาหารพันธ์หรือคุณลิน
คุณลินนี่เป็นลูกสาวของร้อยตำรวจตรีวินิตสมาหารพันธ์
อดีตตำรวจจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็คือคุณตาที่ถูกเตะเสยคังในคลิป นี่ครับ
คุณลินน่ะเล่าว่าชายที่ทำร้ายชื่อว่าบอย อ่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ในหมู่บ้านจัดสรรที่ปฐุมธานีเธอ
เล่านะบอกว่าพ่อเนี่ยมานั่งเล่นหน้าบ้าน
กระทั่งบอยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยผ่านหน้าบ้านมา
และหลังจากนั้นเธอได้ยินนะคนทะเลาะกันค่ะครับ
แล้วในบอยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
ก่อนที่จะเดินกลับมาเตะพ่อไปสองทีค่ะจนเนี่ยหงายหลังแบบเนี้ย
หลังเกิดเหตุนะครับเธอและแม่ครับ
รีบนำตัวคุณพ่อเนี่ยส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นกำลังใจให้นะ
อาการหนักมากหมอบอกว่าเป็นตายเท่ากันเลยนะ

เขาก็พาภรรยาของเขานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
ขับขี่ออกจากบ้านหายไปเลยครับ
แล้วปู่เขานั่งเล่นที่หน้าบ้านอยู่ชั้น
ล่างอะนะคะ แล้วลินได้ยินเสียงเหมือนโวยวายโวยวายคนทะเลาะกันลินก็ออกมาที่ระเบียง สิ่งที่ลินเห็นก็คือนาย ค่ะ ค่ะ

ต้นสายปลายเหตุนี่คือคุณลินมิลูใช่ไหมคะ

ใช่ ไม่รู้ลินลินไป เปิดดูคลิป ทะเลาะ กันเรื่องอะไร

ค่ะ แวบเดียวนั้นคือปู่ทำอะไรให้ลินก็อยากจะถามบอยเออ

เพราะหนึ่งก็คือพ่อลินแล้วสองคืออยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับสังคมนะคะ ว่าเนี่ยโกรธคือโง่นะคะโมโหคือบ้าสุดท้ายคือ
คุณลินได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วนะคะจากตำรวจ

คุณลินบอกว่าตำรวจโทรมาบอกแล้วว่าตอนนี้จับตัวในบอยได้แล้ว
อยู่ระหว่างการสอบสวนเธอก็อยากถามในบอยนะ
ว่าทำแบบนี้ทำไมคุณพ่อเนี่ยนายบอยคุณพ่อก็อายุมากแล้วนะ
ตั้งเจ็ดสิบเก้าปีเดี๋ยวดูกันต่อนะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่อแต่ทีนี้คุณลินเขาขอบคุณตำรวจ
ทำหน้าที่ได้เร็วมาก เอออ้าวแต่ก็มีข่าวแบบ
แต่ยังไม่ได้ยืนยันนะประมาณว่าเหมือนกับแค่มองหน้ากัน
แต่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอถามผู้ก่อเหตุว่าทำลงไปเพราะอะไรกันแน่
หลายคนอยากรู้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับทางฝ่ายปกครองครับ
ไปบุกจับกลุ่มชายวัยสี่สิบสองมีพฤติกรรมเนี่ย
ลักลอบขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
ช่วงที่จับได้เนี่ยชายคนนี้พยายามหลอกล่อตำรวจด้วยนะ
บอกว่าตัวเองตัวเองเป็นโควิดครับ

โอเค มันมันเดินขาวๆเลยจี ช่วยคิด

ครับ อืมชื่อชิดแม่นวะ ครับ ถือจับ ขอหาจำนายเด้อ อ้าวตกใจเลยบอกผมเป็นโควิด
ผมเป็นโควิดเอางี้ดูคลิปนี้ก่อนนี่คือต้นเรื่องเลยนะครับ
เริ่มต้นที่เจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์สาเกตสังกัดศูนย์ปฏิบัติการ
ป้องกันปราบปรามยาเสพติดอำเภอหนองหี่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นำกำลังเข้าปิดล้อมก่อนควบคุมตัวนายวิชิตอายุสี่สิบสองปี
เป็นราศดรหมู่สี่ตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คือเรื่องของเรื่องนะเขาส่งสายลับไปทำการติดต่อ
ล่อซื้อยาบ้าจากนายวิชิตจำนวนสิบเมตรในราคาสี่ร้อยบาท
นัดส่งกันที่บริเวณหน้าบ้านพักของนายวิชิตนั่นแหละ
ขณะที่เจ้าหน้าที่แสดงตัวจับกลุ่มนายวิชิตวิชิตวิ่งเลย
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดข้ามกำแพงด้วยนะ
หลบหนีมาแล้วในระหว่างกระโดดโยนยาบ้าสองถุงถุงละสิบเมตร
ทิ้งลงกับพื้นด้วยกะทำลายหลักฐาน
แต่อย่างนี้เจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามทันจนสามารถจับกลุ่มตัวได้แบบนี้ครับ
เนี่ยพอพูดได้นิดหน่อย วิชิตบอกว่า เออ
ม้าเนี่ยขายยาบ้าไปได้แล้วสิบเมตร
ส่วนที่โยนหายไประหว่างวิ่งหนีประมาณยี่สิบเมตร
และทีนี้ถามอยู่ที่ไหนอีกมีที่ไหนอีกเขาบอกว่า
เอาซ่อนไว้ในกระสอบถ่าน ต้องพาคุณตำรวจไปหานะ
เขาก็พาไปหานะไปเจออีกเก้าสิบเก้าเม็ดรวมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเม็ดค่ะ เออ
ในช่วงช่วงหนึ่งที่จับกลุ่มได้นะเขาก็เป็นกังวลไง
เพราะนายวิชิตบอกว่าผมเป็นโควิดผมเป็นโควิด

นายวิชิตก็ให้ข้อมูลว่าตัวเขาเป็นผู้ป่วยโควิดจริง
แต่ได้รับการรักษาจนหายและเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สี่วัน
ตัวเขาก็มีใบรับรองแพทย์ด้วยนะว่า
ไม่พบเชื้อโควิดแล้วเอามายืนยันกับทางตำรวจ

เออเอาจากการตรวจปัสสาวะของนายวิชิตพบเป็นผลเป็นบวกนะครับก็ม่วงนั่นแหละครับ

เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวแล้วก็ไปพร้อมกับของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสพนหีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เอาวิชิตทั้งเสพทั้งขายเนาะทีเนี้ย
เอาข่าวต่อไปค่ะวัยรุ่นที่มุกดาหาร
งานประจำปีเขาจัดให้ไปเที่ยวนะคะไม่ได้ให้ไปตีกันโอ้โห
และครั้งนี้ไม่ได้ตีกันอย่างเดียวค่ะปังปังปังปังปังปัง
ยิงปืนใส่กันเป็นยี่สิบนัดนะคุณผู้ชม
โอ้โห นับนับได้ไหม โอ้ยนับไม่หวาดไม่ไหว
ยิงหลายนัดเหลือเกินครับ ปังปังปังปังแบบเนี้ย
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะข้อความเขาเขียนแบบนี้ ว่า

หรือเปิดสงครามกลางเมืองยิงก็นึกว่าในหนังฮอลลีวูด
นั่นน่ะสิ จริง เมืองมุกดาหารเมืองน่าอยู่
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง โอ้โหมันเสียชื่อนะ
เอาจริงมุกดาหารน่าอยู่จริงนะครับเอางี้ครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยระบุเวลาเกิดเหตุก็ประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบแปดครับ
ที่ผ่านมาอย่างที่เห็นมีวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกกันมา
มาตั้งยี่สิบคนคือผมไม่แน่ใจนะเขาตั้งใจจะมาเที่ยวกัน
หรือว่าตั้งใจจะมามีเรื่องกันแต่มากันเยอะ

แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าพอมาเจอ
มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย สามรายเลยนะครับ สามราย
ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลมุกดาหาร
นี่นะครับเหตุการณ์มันน่าตกอกตกใจ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ชื่องานฟังชื่องาน ชื่องานชื่อว่า
เปิดเมืองท่องเที่ยวมหัศจรรย์มุกดาหาร
มหัศจรรย์ไหมล่ะแบบนี้ ไม่มันไม่
ในงานมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันแต่ตำรวจและฝ่ายปกครองก็ควบคุมเหตุการณ์ไว้ได้
แต่ทีนี้หลังคอนเสิร์ตจบ โอ้โหเจอกันอีกทีนี้ดวลปืนกันเลยค่ะ นี่ไง
โอ้โหไปถามคนแถวนั้นหน่อยนะเขาว่ายังไงบ้าง
ไปเจอกับนายสมหวังสุโพนะครับอายุห้าสิบหกปีครับ
เป็นเจ้าของร้านขายมะขามหวานอยู่ใกล้นั่นแหละ
คือตอนเราไปเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเขาเตรียมเก็บอะไรกันหมดแล้วไง
แกก็เล่าให้ฟังนะไอ้คืนวันเกิดเหตุแกก็ไม่ได้อยู่

แกบอกแกรู้ทาง แกรู้ทางแกมางานนี้ประจำมาขายของประจำ
แล้วแกไม่มาเพราะแกรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีตีกันแล้วไม่ใช่ตีกันแค่คืนนั้น
ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วโอ้โหเนี่ยครับมันสร้างความเสียหาย
สร้างความเดือดร้อนให้กับ ชาวบ้านที่เขาจะมาขายของในงาน
กะว่าอามางวดนี้จะได้กำลีกำไรกลับไปสุดท้าย มันกลาย เป็นอย่างนี้ครับ ของ พัง
ไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
เคยเจอแบบนี้ไหมฮะ มีทุกปีแหละ มีทุกปี งานกาชาดมีทุกปี
ตรงกลางถนนนี่เพราะเทศบาลเขามากวาดเขาเก็บไปหมดแล้วขวดเต็มเลย โอ้เห็นไหมคุณลุงแกบอกตอนแรกปลอกกระสุนเต็มเลย
แต่เทศบาลมาเก็บเลยเหลืออยู่แค่สี่ปลอก
คุณลุงคุณลุงบอกว่างานมีทุกปี
ตีกันทุกปีเอาไม่ได้นะงานมีทุกปีได้

นั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างคือแท็กซี่กับผู้โดยสารเนี่ย
เล่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
แต่จะบอกไว้ก่อนว่าแท็กซี่ดีมีอยู่เยอะ
แต่เรื่องของเรื่องพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องมาเล่าสู่กันฟัง
เกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่กับผู้โดยสารที่เขาปะทะคารมกันครับ
อืมเนี่ยครับฟังแล้วก็น่าคิดอะเนาะ
คุณผู้ชมครับเหตุเกิดกับน้องนักศึกษากลุ่มนี้นี่แหละ
ที่เขาโบกเรียกแท็กซี่จากมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ศาลายา
ให้ไปส่งที่หน้าห้างโลตัสสาขาศาลายา
คือระยะทางมันไม่ไกลครับคุณสุภัสราประมาณสักสองกิโลเมตรค่ะ
แต่ว่ายังไงต้องกลับรถยูเทิร์นบนถนนบรมราชชนนี
พอน้องเขาขึ้นรถปุ๊บก็ได้เรื่องเลย
ปัญหาเริ่มมาเลย คุณลุงขับแท็กซี่บ่นค่ะเริ่มบ่น
ขออภัยนะคะอ่านตามค่ะ
ไปแค่นี้เองถึงจะสี่สิบถึงสี่สิบบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตอนแรกน้องเงียบก่อนไม่ตอบโต้นะ
แล้วหลังจากนั้นลุงก็ขับรถแบบกระแทกกระทันนะคะ
เข้าโค้งก็แบบโอ้โหแทบจะแทบจะโตเกียวดิฟอยู่แล้วอะค่ะคุณผู้ชม

ใช่อันนี้น้องเขาบอกนะคะ
น้องเขาก็เลยเอ่ยปากไปกับคุณลุง
คุณลุงอยู่หมายถึงว่าพอตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
คุณลุงก็บอกลุงอยู่สารายาขับแท็กซี่มายี่สิบปีไม่ต้องมาบอกลุงหรอก
คือน้องเขาจะบอกที่บอกทางว่าตรงทางนี้ทางนี้หรือจะลงตรงนี้

สรุปเลยสองกิโลเมตร ไปไม่ถึงจุดหมายครับ

กิโลเมตรอะไปไม่ถึงจุดหมายเอาจริงๆคือต้องขอลงกลางทาง
เพราะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลุงเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็น้องกลุ่มนี้ก็โทรไปร้องเรียนกับกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็ฝากไปยังคุณลุงที่ขับแท็กซี่คันนี้ว่า

ขับแท็กซี่นะเป็นงานบริการลูกค้าไปไหน
ก็ถ้าคุณเต็มใจคุณสะดวกจะไปคุณก็ไปตามนั้น
แต่อย่าไปเรียกร้องอะไรเขาสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
แล้วพอมาโพสต์ในโลกโซเชียลปัญหาเกิดต่อ
คุณโดนยึดอนุญาตหรือว่าโดนตักเตือนก็โดนปรับไปอีก
กลายเป็นว่าจะมีรายได้สูญเสียรายได้สูญเสียโอกาสในการทำมาหากิน
อย่าไปบอกปัดเลยไม่เอาแบบนี้นะคะ
ทีนี้กลางดึกที่ผ่านมากับผู้ชายคนหนึ่งทำ
เอาคนในหอพักตกอกตกใจกันไปหมดเลย
ตอนแรกเขาขับรถไปตกคลองข้างทางก่อน
แต่ไม่หยุดค่ะสงสัยจะไม่บาดเจ็บ
วิ่งออกมาจากรถบุกเข้าหอพักอีกค่ะ
เจ้าของหอพักครับแล้วขับรถคว่ำลงคลองป่ะเนี่ย

ร่างกายผมรับยาเสพติดไม่ได้ เล่นเล่นได้วันละเม็ดแล้วก็ทำงาน อืมแต่ก็เล่น แล้วรถที่คว่ำนี่ก็ทิ้งเลยเหรอ?

โอ้โหคุณจะถามอะไรร่ำไรจังเนี่ย
โอ้โหเนี่ยจะถามอะไรร่ำไรจังเลยนี่คันหมดแล้ว
ก็มีกางเกงตัวเดียวโดนยุงกัด
เออเอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้เอง
ผู้ชายคนนี้ค่ะลักษณะคล้ายนะ
ดิฉันขอใช้คำว่าคล้ายต้นเรื่องก่อน

เขาบุกขึ้นไปที่หอพักโรงเรียนกีฬาองครักษ

ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายคนนี้
นายคนนี้เขาก็พูดออกมา

เขานั้นมีมีชื่อ

มีชื่อว่า

ผมไม่กล้าอ่านชื่อจริงผมตกใจ

ชื่อนายสิทธาหมื่นนึก
เป็นอาชีพเนี่ยรับจ้างทั่วไป

แล้วหอพักนั้นอยู่ในโรงเรียนกีฬาองครักษ์

ขับรถมาด้วยความเร็วเนี่ยก็ร้อยกว่า

ส่วนรถกระบะที่ตกลงไปในคลอง

อยู่ไหมคะเดี๋ยวดิฉันไปเอาขึ้นจากคลองให้ค่ะ

มากันให้วุ่นไปหมดแล้วครับ

คือเขาบอกว่านายสิทธาคนนี้

และคลองเนี่ยห่างจากหอร้อยเมตรเท่านั้นเองหลังจากนั้นค่ะวิ่งมาที่หอเลยขึ้นไปบนดาดฟ้า
แล้วเปิดห้องหอพักผู้หญิงอะโอ้โห

ทุ่มไม่ตกใจได้ยังไงเหรอคะมากันดึกดื่น
เจ้าหน้าที่รอปภก็ต้องวิ่งไล่จับกันไปหมดแล้วเขาก็หนีไปอีกตึกนึงนะ
ก่อนที่จะวิ่งมาที่ลานด้านล่างเนี่ยค่ะนักเรียนที่อยู่ในหอพักก็เลยล้อมกัน
ช่วยกันล้อมจับไว้ได้แล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามานี่แหละค่ะ
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้นะว่าชายคนดังกล่าวเนี่ย
ชื่อว่าสิทธาหมื่นทรัพย์จริงหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านั้นเขาบอกอีกชื่อนึงไงเอออะยังไงซะ
เขาบอกว่ายังไม่พบเอกสารประจำตัวอีกทั้งชายคนนี้อยู่ในอาการมืนเมา
จากการเสพยาและดื่มแอลกอฮอล์ทางเจ้าหน้าที่จึงนำตัวควบคุมเอาไว้ที่สภ.
องครักษ์ไว้ก่อนเพื่อรอให้ได้สติและจะทำการสอบถามสอบสวนอีกครั้งหนึ่งครับ
เขาชื่ออะไรนะคะ เขาชื่อว่านายสิทธา
เออสงสัยดูข่าวบ่อย ดูข่าวบ่อย
คุณผู้ชมครับใกล้วันแห่งความหวังนะครับไปเปิดทรัพย์รับโชคกันดีกว่า
ไปส่องขันน้ำมนต์ที่คำชโนธ
สรุปแล้วได้อะไรกลับมาบ้างเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เดี๋ยวสุภาษาราคุณเอาสคริปต์ขึ้นมาเขียนอะไร

เอารอจดเลยเหรอเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รอจดเหมือนกันจดจ้อง
ไปดูกันหน่อยที่คำชโนธเลยครับ
ผมพาไปที่คำชโนธฮะไปที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะ
จดอย่างแรกเลยนายกลงพื้นที่

ตอนท่านลงพื้นที่ไปนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่เลยฮะ
เกาะคำชโนธวังนาคินพื้นที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เอางี้ละกันหลังจากนายกลงพื้นที่โอ้ยเอาจริงนะสาธุชนมากันเยอะ

ประมาณนั้นแหละมั้งเอางี้ละกันมีอยู่วันหนึ่งแหละครับก็ไม่เร็วมานี้แหละคุณผู้ชมฮะ
ก็มีพิธีเปิดทรัพย์รับโชคอะเนาะ

เนี่ยฮะเป็นการไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
คนก็มากันคึกคักแล้วเขามาตรงนี้
มาดูอ่างน้ำมนต์ครับคุณผู้ชมครับ

แต่ละคนก็เห็นแตกต่างกันออกไป

นั่นไงเหมือนกับผมเลยเหมือนคุณผู้ชมด้วย
แต่นั่นแหละขดงองอแล้วแต่คนจะจินตนาการว่าเป็นอะไรนะครับ

ส่องไปส่องมาบางคนบอกมันไม่ชัดนะคุณชนะ
อ่างน้ำมนต์บางทีเราก็จินตนาการไม่ออก

คือเขาบอกว่ามันเป็นทูบเสี่ยงทายเป็นทูบมงคลที่พอหมดทูบแล้วเนี่ย

จุดใหม่

ไม่รู้แซวเล่นเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ก็ดูแล้วสนุกก็ว่ากันไปเนาะ

มาดูกันที่ความสุขสนานของเด็กกันบ้างติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก
ดื้อต้องโดนอะไรนะ

ดื้อบ่อยอะเราดื้อบ่อยอะฮะ
อย่างนี้ละกันมีเด็กอยู่คนหนึ่งไม่ยอมเข้าโรงเรียนต้องโดนแบบนี้เลย
ตายแล้วคุณน้องโดนอุ้ม
น้องโดนอุ้มที่หน้าโรงเรียนเลยค่ะ
ต้องอุ้มเข้าไปสิเล่นไม่เข้าโรงเรียนคุณครูก็มากันตั้งสาม
ไม่อยู่ต้องเอารุ่นพี่ลูกเสือสามัญมาจัดการลูกเสือสำรอง

อย่าไปรุนแรงกับน้องเขาค่อยคุยค่อยเจรจาแล้วค่อยพากันเข้าไปเรียนนะครับ
คุยค่อยถามเขาว่าทำไมถึงไม่อยากมาโรงเรียนค่ะ
ก็ด้วยอะเนาะแต่เอาจริงเด็กไม่อยากมาเรียนมีหลายเหตุผล
คุณใช่ไหมคะเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่อยากไปโรงเรียน
ผมไปโรงเรียนแต่ไปแล้วไม่ทันเข้าโรงเรียนออกไปก่อน
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับที่ชื่อว่าครูโบครับ
ค่ะเอาส่วนสายโคเวอร์นะคะอยากให้ดูน้องคนนี้กันหน่อย
คุณเนี่ยแพ้น้องคนนี้แน่นอนน้องเขาโคเวอร์อะไรไปดูค่ะ
ได้ไหม เฮ้ยไอตัวนี้

ตามหมดเลยเหรอ ดูดูดูดูดูน้องคนนี้ดิโอ้โหจะชอชออุ้ย นี่นี่นี่ น้องเขา cover ได้นะ เหลือแค่ทาสีเขียว

ใครจะเอาสีมาทาเดี๋ยวก่อน

น้องเอ้ย เอาขอบคุณคลิปนี้นะคะจากรถตนอยหนึ่งเก้า

เขาก็มีลีลาในการขายของใช่ไหมไปดูลีลาของแม่

อร่อยกรอบหวานเลยค่ะ
แครอทชิมได้เลยค่ะ
บางคนบอก เฮ้ยแล้วชิม แล้วไม่ซื้อได้ไหมชิมชิม ชิม แล้วต้องซื้อไหม
ได้ค่ะ
ได้โดนตบอะค่ะพอใจยังคะ
ไปถามซอกแซกบางจุดน้องเขาก็งงเหมือนกันนะ
ก็เลยงงนิดนึงเอาแต่ว่าซื้อน้องเขาเถอะค่ะผักสดจริง
เพราะหนุ่มคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรล่ะครับฟังแล้วรู้สึกเงิบเลย

นี่แม่พ่อหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าตาดีคนนี้นะครับ
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปลองฟังผู้ชายคนนี้เขาพูดความในใจหน่อย

ค่ะ ผ่านมาไม่มีใครรักเขาเท่าตัวเองเลยเชื่อไหม
ใช่หรือ ร้อยกว่าคนเนี่ยนะร้อยกว่าคนเนี่ยนะ ใช่

มันก็เกินไป โอ้ถ้าพูดงี้เกิดผู้หญิงเขาโมโหขึ้นมาทุบพี่เข้าไปเนี่ย โอ้
อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่อะไรนะ ฟันพี่ยุบกลับเข้าไปเลยนะ
คุณผู้ชมครับขอบคุณด้วยนะฮะที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการลากันไปนะครับ
ด้วยภาพของเจ้าของที่เขาทำลูกชุบหน้าแมว
ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขาดูสิจะเหมือนไม่เหมือน
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่เราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้